มาดูเหตุการณ์ที่ดอนเมืองกันหน่อยนะคะ
มีเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาส
แล้วก็ทำอีกฝ่ายนึงเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะคะ
ด้วยการเอาตะไบที่ตะใบเล็บนี่แหละค่ะแทงนะคะ
ซึ่งวันนี้ตำรวจจับผู้ต้องหาได้สองคน
ก็ยอมรับนะคะว่าแทงไปทีเดียวไม่คิดว่าจะถึงแก่ชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นสิบกว่าคนนะคะ
กำลังไล่รุมทำร้ายนายจักราวุธค่ะนายจักร นายจักราวุธเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากับแฟนสาว
อันนี้คือภาพที่ซอยเทิดราชันหนึ่งเขตดอนเมือง เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
วิ่งไล่กันแบบนี้ค่ะตอนที่ตำรวจไปเนี่ย
พบว่านายจักราวุธถูกแทงเสียชีวิตแล้ว ตำรวจเอาคลิปนี้ไปติดตามจับกุมตัว
คนที่ร่วมก่อเหตุได้ทั้งหมดเจ็ดคนนะคะแล้วก็พบว่าปมก่อเหตุ
เนื่องจากว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มีปัญหาทะเลาะกับผู้ตายมาก่อนวันนั้นเนี่ย
กลุ่มนี้ก็เลยมาดักรุมทำร้ายเขาโอ้โหกว่าสิบคนค่ะรุมทำร้ายคนคนเดียว
แล้วล่าสุดค่ะตำรวจนครบานนอนเมืองจับนายสมรักและในคิว
สองคนนี้ร่วมกันก่อเหตุแทงในจักราวุธเสียชีวิต ก็นำหมายจับศาลอาญาข้อหาทำร้ายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายไปจับได้ตรงท้ายซอยเทิดราชันยี่สิบสามที่ดอนเมืองนะคะ
ตรวจค้นรถมอเตอร์ไซค์ของนายสมรักพบของกลางก็คือตะไบเล็บค่ะ
ยาวประมาณห้านิ้วหนึ่งอันซ่อนอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ยึดไว้เป็นหลักฐานเนี่ย
อันนี้ค่ะคือปกติเขาใช้ตะใบเล็บกันเวลาตัดเล็บทำเล็บ
ครับ แต่กลายเป็นอาวุธค่ะนายสมรักยอมรับสารภาพว่าวันนั้นออกไปซื้อข้าว
เพื่อนบอกว่ามีเรื่องตัวเองออกไปก็เลยหยิบตะไบเล็บที่อยู่ใต้เบาะมาใส่กระเป๋าสะพายไว้
อืมแล้วพอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นกำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่
ข้างกำแพงก็ลงจากรถแล้วเอาตะไบเล็บแทงไปหนึ่งครั้งไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะถึงแก่ความตาย
ก็นี่แหละค่ะนำมาสู่วันนี้ที่ทำให้เกิดการจับกลุ่มนะคะ
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ